ไปดูที่บุรีรัมย์กันบ้างนะคะ
ผู้ชายคนนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาค่ะ
แต่ว่าเดินอยู่ริมถนนค่ะถือมีดกวัดแกว่งไปมา
คนเห็นเข้าแบบนี้ไม่สบายใจแน่นอนนะคะ
ก็ เรียกเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบค่ะ นี่อะ
ผู้ชายคนนี้ค่ะสุดท้ายเนี่ยมาคุยกับเจ้าหน้าที่นะคะ
หลังจากที่เขาถือมีดแล้วเดินแกว่งไปแกว่งมา
ริมถนนแถวถนนสายยี่สิบสี่โชคชัยเดชอุดม
ตำรวจสพนางรองและทีมกู้ภัยก็พยายามเกลี้ยกล่อม

ไม่หยุดค่ะก็เดินไปเรื่อยแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกมีอะไรให้ช่วยเดี๋ยวจะช่วยนะคะ
สุดท้ายเขายอมหยุดเดินแล้วก็มอบมีดให้กับเจ้าหน้าที่

นั่งลง

นั่งลง ไปไหนไปไหน
กินข้าวที่ไหน
ก็ซักถามกันไปมานะคะ

ก็ทราบว่าผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายสุธินอายุห้าสิบปีนะคะเป็นคนศรีสะเกษ
แต่ว่าเขาพูดจาวกไปวนมาก็ต้องคอยสรุปใจความ
จนกระทั่งรู้ว่าเขานั่งรถทัวร์มาจากศรีสะเกษมาลงที่นางรอง
ลงมาได้เนี่ยก็เดินไปเรื่อยแบบที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
จะไปไหนก็ไม่มีจุดหมายปลายทางอะไรบอกว่าจะหาข้าวกิน
แล้วมีดที่ถืออยู่เนี่ยเขาบอกเจอตกอยู่ข้างทาง
ก็เก็บมาจะเอาไปตัดอ้อยกิน นะคะ อืม
แล้วตำรวจก็ถามต่อเจ้าหน้าที่ถามต่อบอก
ที่เดินอยู่เนี่ยนะคะจะกลับบ้านที่ศรีสะเกษหรือเปล่า
คือสรุปแล้วจับใจความอะไรไม่ได้นะคะ
คุยกับนายสุธินเนี่ยค่ะตำรวจก็บอกว่าอาการแบบนี้

เมายาหลอนยาหรือเปล่าหรือว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวท
แต่เบื้องต้นก็ไปอยู่กับตำรวจที่โรงพักก่อน

เพื่อมารับตัวคุณลุงกลับบ้านต่อไปค่ะ
มาที่ไหนนะครับ จากหนองกี่ เดินมาจากหนองกี่จะไปไหน
หากินข้าวเดิน
ทำไมต้องถือมีดอะ เดินหากินก่อน เดินหา
แล้วจะไปไหน กลับบ้าน จะกลับบ้าน
ที่ไหน หนองผักแว่น ซำผักแว่น ไม่ ใน บ้านซำผักแว่น ที่ศรีสะเกษเหรอ
ความปลอดภัยอะค่ะเพราะว่าถือมีดอยู่ด้วยนะคะ